คุณผู้ชมฮะจากเหตุใหญ่นะฮะที่แม็กซ์อนุสาวรีเนี่ย
ชิงทรัพย์ในบ่อนการพนันจนเป็นเหตุที่สะเทือนวงการศรีกากีนะครับ
เรื่องของบ่อนพนันกลางกรุงเนี่ยนะฮะวันนี้ตำรวจคุมตัวนายแม็กซ์อนุสาวรีย์
ไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะครับหลังจากถือปืนและอย่างที่เป็นคลิปเนี่ยแหละฮะ
ชิงทรัพย์บ่อนพนันนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยเตรียมยื่นประกัน
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะเอาเงินจะชิงเงินในบ่อนตั้งแต่แรก
แต่ที่ทำลงไปเพราะโมโหกาดของบ่อนที่ไม่เคารพนับถือเขาอะไรแบบนี้นะฮะ
จากเหตุที่แม็กอนุสวรีอันนี้ฉายาเขานะครับหรือว่านายธนาดิสัยสมพงศ์
ถือปืนแล้วก็บุกเดี่ยวจี้ชิงเงินที่บ่อนการพนันหลังแฟลต์ดินแดง
ซอยประชาสงเคราะห์ซอยแปดได้เงินไปเกือบสามแสนบาท
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นายแม็กซ์ได้เข้ามอบตัวนะฮะ
เพราะว่าเขาก็กลัวคุณกลัวหลายอย่างนะ
กลัวโดนอุ้มกลัวโดนปิดปากนะครับ
เพราะว่ามันไปเหยียบต่อหลายอย่างนะคุณนะ ใช่ค่ะ
โดยมีตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเนี่ย
รับมอบตัวแล้วก็นำไปสอบปากคำที่สนดินแดงนะฮะ
กระทั่งเมื่อเช้านี้ครับเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ตำรวจสนดินแดงคุมตัวแม็กซ์ส่งฟ้องที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
ความผิดฐานใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์โดยมียานพาหนะในเวลากลางคืน
พกสิ่งเทียมอาวุธปืนหรือว่าบีบีกันนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ทะเลาะกับกาดของบ่อนไม่มีเจตนาเข้าไปชิงเงิน
ยืนยันว่าไม่มีนายสั่งให้มาเปิดเปิดโปรงเรื่องของบ่อน
และไม่กังวลที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แต่สิ่งที่กังวลคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเขา
รวมถึงชีวิตของแม่เขาด้วยนะฮะนอกจากนี้เขายังบอกอีกนะครับว่า
เขาไปเล่นพนันที่บ่อนนี้จนเสียเงินเสียทองไปเป็นล้าน
จากนั้นก็ทะเลาะกับกาดที่บ่อนจึงใช้โอกาสตอนที่กำลังจะกลับเนี่ยฮะ
เข้าไปชิงเงินเอามานะฮะเพื่อเป็นการแก้แค้นกาดนะครับ
คลิปที่เห็นกันในโซเชียลนั้นเห็นเฉพาะตอนที่กวาดเงินมาแล้ว
เขาบอกว่าในความเป็นจริงได้มีการทะเลาะวิวาดกันก่อนหน้านั้น
ซึ่ง สามถึงสี่ วันก่อนหน้านี้ก็มีการคำเหม็นกันอยู่แล้วกับกาด
โดยเขาถูกรุมทำร้ายเลยต้องชักอาวุธปืนออกมา
คิดว่ากล้องวงจรปิดที่เหลือจะสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
แต่ท้ายที่สุดในคลิปมันโผล่ออกมาแค่นั้นเองนะครับ

ยังไงผมมอบตัวอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้เจตนาจะเข้าไปป้น
ค่ะ ครับเพราะถ้าถ้าเกิดคลิปคลิปอะ
กล้องมันสี่ห้าสิบตัวถ้ามันออกมาหมดมันเห็นหมด
ที่ผมเข้าไปเล่นเขากาดบ่อนของเขาเต็มไปหมดผมคนเดียว
คุณผู้ชมครับทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกเอกรัฐ
เป่าอินรองผู้บังคับการตำรวจนครบาน
ซึ่งตอนนี้ต้องมานั่งรักษาราชการแทนผู้บังกับการสอนอดินแดงนะฮะ
เพราะว่าห้าเสือของสนดินแดนถูกเด้งนะ

เด้งย้ายไปที่ศูนย์ปฏิบัติการของตำรวจนครบานเขาก่อน
เพื่ออยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบว่าปล่อยให้ปล่อยประละเลย
มีบ่อนการพนันในพื้นที่หรือไม่นะครับ
โดยพันธ์ตำรวจเอกเอกรัฐเปิดเผยบอกว่า
ตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายแม็กซ์ย่านอนุสาวรี
เพื่อค้นหาเงินของกลางเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุตรวจสอบแล้ว
เป็นปืนบีบีกันดัดแปลงลำกล้องขนาดเก้ามม.
ส่วนผู้เสียหายที่เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษในคดีถูกชิงทรัพย์
ก็คือเหมือนแสดงตัวเป็นเจ้าของบ่อนนะคุณ

คือเขายอมรับว่าเป็นเจ้าของบ่อนพนันแห่งนี้
เพิ่งเปิดบ่อนพนันเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง

แต่ทีนี้คุณจำได้ไหมว่าชาวบ้านชาวช่องเขาบอก
บ่อนแห่งนี้เปิดมาห้าปีบ้างสิบปีบ้าง
อีกอย่างคนที่เข้าไปเล่นพนันในบ่อนแห่งนี้บอกเล่นมานานแล้ว

เราเสนอข่าวยังมีนักพนันคนหนึ่งเขาบอกมันเล่นที่นี่มาห้าปีแล้ว
ใช่รวมถึงแม็กซ์อนุสวรีก็บอกโอ้โหเล่นมาหลายครั้งแล้ว
จะเปิดวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานี้ได้ยังไง

ทั้งในส่วนของคนที่มาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของบ่อนนะฮะ

เพราะยังไม่แน่ชัดว่าเป็นเจ้าของบ่อนตัวจริงหรือเปล่า
รวมถึงเรื่องของการเปิดบ่อนเปิดนานแค่ไหนนะครับ
แล้วก็ทีนี้ตำรวจก็นัดส่งฟ้องฝากขังวันเดียวกัน
กับนายแม็กซ์อนุสวรีเช่นเดียวกันนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ส่วนทางด้านของตำรวจปล่อยปะละเลยอะไรหรือเปล่า
อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบของทางตำรวจเขานะฮะ